คดีอาชญากรรมนะครับที่ยิงกันเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นครปฐมนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเป็นสภาพพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ช่วงสักตีสองกว่านะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตเป็นศพอยู่ในรถนะครับ
อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะก็เสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้
ที่จอดอยู่บนถนนสายนาชุมนาสร้างที่จังหวัดนครปฐม
คือในรถเนี่ยสภาพศพของผู้ตาย อยู่ในท่านั่งเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับนะครับ
ศีรษะเอ็นไปทางฝั่งเบาะข้างคนขับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าสามนัดเข้าที่จมูกทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
หัวไหล่ขวาทะลุหลังหนึ่งนัด แล้วก็เอวขวาทะลุหลังหนึ่งนัด
ซึ่งจากการตรวจสอบในรถมีกระเป๋า ของผู้ตายอยู่บนเบาะผู้โดยสาร หนึ่งใบ
เป็นกระเป๋าหรูยี่ห้อดังนะครับแล้วก็กระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบ
ข้างในก็มีบัตรมีเอกสารมีเงินสดอะไรพวกนี้นะครับ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเจ็ดปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วสภาพรถยนต์นะครับกระจกรถเนี่ยคือแถบซ้ายเนี่ยมีรอยกระสุนปืนยิงแตกร้าวทั้งบานเลย
คาดว่ากระสุนคงทะลุผ่านมาจากตัวผู้ตายด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะฝั่งผู้ตายที่นั่งอยู่เนี่ย
กระจกเปิดอยู่ทั้งบานนะครับเครื่องยนต์ก็ยังติดอยู่นะ
แอร์ก็ยังเปิดอยู่ตอนที่มีคนไปเจอนะครับ
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงบอกว่าก่อนเกิดเหตุสักประมาณตีสามนะฮะ
เป็นช่วงที่ทุกคนนอนหลับแล้วได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
พอเสียงปืนสิ้นไปแล้วเนี่ยก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์ดังลั่นเลย
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเนื่องจากกลัวอันตราย
พอเสียงทุกอย่างสงบก็เปิดประตูบ้านออกมาดูกัน
เจอรถกระบะสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับมุ่งหน้าเข้าไปทางตัวเมืองนครปฐม
ขับไปอย่างเร็วนะครับเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนมาตรวจสอบก็เปิดโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
เพื่อจะดูว่ามีการพูดคุยติดต่อกับใครก่อนเสียชีวิตบ้าง
พบว่ามีการติดต่อผ่านทางข้อความแชททางเฟซบุ๊กนะครับ
คาดว่าคงเป็นผู้ชายที่ผู้ตายเนี่ยคบหาอยู่นะฮะ
เพราะว่าข้อความทางแชทมีการคุยเหมือนกับคล้ายกับนัดให้ออกมา
เพื่อจะเจรจาเพื่อจะเคลียร์กัน เนี่ยฮะ เขาก็คุยกันยาวพอสมควรนะ
ถ้าจะไล่เรียงดูเนี่ยจากข้อความที่ผู้ตายกับฝ่ายชายที่เขาสนทนากันเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับผู้ชายเนี่ยเขาจะถามผู้ตายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยว่า
เนี่ยมาที่เนี่ยมาที่เนี่ยเนี่ยคืออะไรมาทำไม
ฝ่ายหญิงก็เหมือนกับพยายามเลี่ยงมาไหน
ผู้ชายก็บอกว่าให้ออกมาคุย ผู้ตายก็บอกว่าอย่าต้องไปไกลเลยนะ
ฝ่ายชายก็พยายามถามว่าอยู่บ้านใครเนี่ยออกมาคุยพี่เนี่ยยอมรับได้ทุกอย่าง
วันนี้ขอให้ออกมาคุยกัน ผู้ตายก็พยายามบอกว่าอย่าให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ อืม
ฝ่ายชายก็บอกว่าจบดีได้พี่ยอมจบแต่ขอให้ออกมา
เนี่ยประมาณบอกอย่างนี้คือจะให้ออกมาให้ได้
ที่สุดแล้ว ผู้ตายเนี่ย พยายามบอกว่าอย่าให้ต้องบอกแม่นะ
ฝ่ายชายก็บอกว่าถ้าหนูออกมาคุยพี่จบทุกอย่างจริง
จบคือจบ ผู้ตายเลยบอกว่าคุยก็ได้แต่ไปคุยที่อื่น
เหมือนกับพยายามจะออกไปจากบ้านหลังหนึ่งที่ผู้ตายเขาอยู่ณขณะนั้น
แล้วผู้ตายก็บอกว่า ให้ฝ่ายชายเนี่ยขับรถออกไปรอ
หน้าปากซอยถ้าไม่ไปหนูก็ไม่ไป

เดี๋ยวจะมีภาพเรื่องของการขับรถตามกันอะไรกัน
เหมือนกับลักษณะฝ่ายหญิงเองเขาก็ไม่รู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยขับรถสะกดรอยตาม
ใช่ค่ะ คือตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าวันเกิดเหตุ
ช่วงสายเนี่ยตัวน้องเนิร์สขนข้าวขนของ
ออกจากบ้านผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาคบหากันอยู่สักแปดเก้าเดือน
ตามรายงานเบื้องต้นนะคะขนข้าวขนของออกมาเหมือนกับจะหนี
พอฝ่ายชายกลับไปบ้านเห็นน้องเนิร์สขนของออกมาก็ตามหา
ออกมาตามหาตามบ้านเพื่อนที่คาดว่าน้องเนิร์สน่าจะไปอยู่
แล้วก็มารู้ว่าน้องเนิร์สเนี่ยไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนที่สถานบันเทิง
แห่งหนึ่งกลางเมืองผู้ชายคนนี้ก็ไปดักรอ
ดักรอจนสถานบันเทิงเลิกอะค่ะแล้วก็ขับรถตาม
รู้ว่าน้องเนิร์สไปอยู่ที่บ้านเพื่อนคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนผู้ชาย
เป็นบ้านที่ตอนแรกเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
แล้วก็น้องเนิร์สไปฝากข้าวของที่ขนออกมาฝากเอาไว้ครับ
ผู้ชายคนนี้ขับตามแล้วก็ไปจอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็ถ่ายรูป
รถน้องเนิร์สที่อยู่หน้าบ้านของเพื่อนคนนี้ส่งไปให้
นำมาซึ่งข้อความคุยกันที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะ
ทำไมใช่อะไรแล้วก็ส่งรูปไปว่ามีหลักฐานเห็นนะว่าเนิร์สอยู่บ้านหลังนี้
ให้ออกมาคุยออกมาเคลียร์กันอย่างนี้ค่ะจนสุดท้ายก็พอขับรถออกมา
ก็เกิดเหตุเศร้าเนี่ย เพราะว่าเนิร์สบอกว่าคือเกรงใจอะนะ
เกรงใจเขาคือไปก็ไปคุยกันที่อื่นแล้วกัน
ค่ะ เธอก็คงไม่คิดว่าที่เธอออกไปเนี่ย คือจะไปพบกับจุดจบของชีวิต
ใช่ นะฮะ ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์นะฮะแล้วก็แยกทางกับสามีเก่าไปแล้ว คือตามรายงานเนี่ยบอกว่ามีลูกด้วยกัน หนึ่งคนนะ
จากข้อมูลที่พบจากการโพสต์ข้อความล่าสุดของ
นางสาวนพธรหรือว่าน้องเนิร์สเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
ที่เธอโพสต์เอาไว้ต้องเลี้ยงดูลูกสาวเล็กอยู่สองคนนะ
เคยโพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยสองคนล่าสุดคือ
สิงหาคมบอกว่าคิดถึงมากรู้ไหมเป็นห่วงตลอดอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ขณะเดียวกันนะครับชุดสืบสวนก็กำลังเร่งตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างเพื่อแกะรอยเส้นทางหลบหนี
ของรถคนร้ายนะครับเบื้องต้นสันนิษฐานว่าก็คงมาจากเรื่องของ
หึงหวงเพราะว่าผู้ตายเองก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
ก็อาจจะมีปัญหากับฝ่ายชายที่คบหาดูใจกันอยู่
ก็เลยนัดออกมาคุยมาเคลียร์กันนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่มาเจอกัน
คนร้ายถึงใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตในรถแบบนี้
แล้วลักษณะการยิงก็คือกระหน่ำยิงแบบเผาขนด้วย
ใช่ค่ะยังไม่ทันดับเครื่องรถเลยค่ะ
ตามรายงานข่าวในเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายยิงไปเจ็ดนัดนะคะ
แล้วก็ถูกตัวน้องเนิร์สเนี่ยสามนัดแล้วก็น้องเนิร์สเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะว่า
พฤติการของคนร้ายในการขับรถตามในการก่อเหตุเนี่ย

จากข้อความที่มีการสนทนากันผ่านทางเฟซบุ๊คที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
ก็คือฝ่ายชายพยายามจะให้น้องเนิร์สออกมาจากบ้านเพื่อน
เพื่อมา นัดเคลียร์กันน้องเนิร์สเขาก็ออกมาครับใช่
คือเหมือนกับว่านัดตกลงจะเจรจากันนะคะ
พอออกมาปุ๊บเนี่ยที่หน้าปากซอย
ที่ริมถนนสายนาชุมนาสร้างจังหวัดนครปฐม
พอดูจากสภาพศพจากสภาพรถในที่เกิดเหตุคาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ
คาดว่าพอน้องเนิร์สเนี่ยไปถึงจุดนัดพบ
ลดกระจกลงทั้งบานเพื่อคุยกับคนร้าย
ยิงใส่ร่างน้องเนิร์สแบบเผาขนยิงเจ็ดนัดแล้วก็โดนไปเต็มเนี่ยสามนัด
ยิงเข้าที่จมูกทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดนะคะ
ยิงเข้าที่หัวไหล่ขวาทะลุหลังหนึ่งนัด
ยิงเข้าที่เอวด้านขวาทะลุหลังอีกหนึ่งนัด
ส่วนกระจกรถยนต์ด้านที่นั่งข้างคนขับแตกเป็นกระสุนหนึ่งรูด้วยค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายขับรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังทิศทางเข้าตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมันจะมีหลักฐานก็คือภาพที่คนร้ายขับรถกระบะตามรถของน้องเนิร์ส
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากหลักฐานนี้นำมาซึ่งการออกหมายจับ
แล้วก็ตามไปหาถึงบ้านของผู้ชายคนนี้แล้วก็ไปเจอแม่
แล้วแม่ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้รับสารภาพว่ายิงน้องเน
ใช่รู้ตัวแล้วนะฮะว่าเป็นใครตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะครับยังไม่มามอบตัวนะฮะ
ก็เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าของคดีนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองนครปฐมนะครับ
ก็ได้เรียกผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มาสอบปากคำไปหกปากด้วยกันนะฮะ

หลังการสอบปากคำแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
สำหรับพยานที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
แต่ตำรวจชุดสืบสวนของสพมนครปฐมบอกว่า
พยานทั้งหกคนที่ได้เรียกมาสอบปากคำก็มีแม่ของผู้ตายนะฮะ
มีผู้ชายที่ชื่อในตีที่เป็นคนสนิทที่อยู่กับผู้ตายในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะขับรถออกไปนะครับ
มีแม่ของในตีแล้วก็มีเพื่อนของผู้ตายอีกสามคน
ทั้งหมดบอกว่าไม่รู้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยขับรถออกไปก็ไม่รู้ว่าจะขับออกไปไหนเหมือนกัน
ขณะนั้นผู้ตายเหมือนกับรีบหยิบโทรศัพท์แล้วก็ของมีค่าแล้วก็ขับรถออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรทั้งสิ้น
ส่วนแนวทางการสืบสวนของตำรวจนะครับ
พลตมตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ก็ให้ชุดสืบสวนของสพเมืองนครปฐมนะครับไปตรวจสอบบ้านของผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ก็คือผู้ชายที่เป็นแฟนของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านายวัลลบห้วยหงทองนะฮะ

ก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะตอนนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้วนะครับเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ไปถึงที่บ้านนะฮะไม่เจอนะครับมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ก็พบแม่ของนายวัลลบ
แม่ก็พาตำรวจไปตรวจสอบไปหาหลักฐานอะไรต่างในบ้าน
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลย
แต่ว่าโทรศัพท์มาบอกว่ายิงเนิร์สตายแล้วเดี๋ยวจะเข้ามอบตัว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เจ้าหน้าที่มุ่งไปที่เรื่องของความหึงหวงนะฮะ
เรื่องชู้สาวเพราะว่าตรวจสอบในประเด็นอื่นแล้วผู้ตายก็ไม่มีความขัดแย้ง
ไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไร
ก็มีเรื่องของข้อความแชทเฟซบุ๊คกับหนุ่มต้องสงสัยนั่นแหละ
สนทนาลักษณะให้ผู้ตายออกไปเจอกัน
แล้วก็จุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นที่เปลี่ยวที่เหมาะแก่การก่อเหตุ
ถึงก่อนความตายได้พบกับใครคุยกับใครอยู่กับใครนะครับในในเบื้องต้นก็ความคืบหน้าของคดีก็คืบหน้าไปมากนะครับก็น่าจะรู้ตัวนะครับความชัดเจนก็จะสืบสวนสอบสวนต่อไปถ้าได้ความชัดเจนก็จะได้ ให้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับต่อไปครับ
พนักสวนได้ตรวจ ภายในรถอย่างที่เกิดเหตุก็พบโทรศัพท์ของผู้ตายอยู่
ก็เอาข้อมูลจากโทรศัพท์เนี่ยมามาเป็นแนวทางการ สืบสวนสอบสวน
นะครับก็ได้รายละเอียดพอสมควรครับ
ที่เกิดเหตุนะครับที่ปรากฏว่ามันไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะครับ
แล้วก็ผู้ตายก็ไม่มีธุรกิจอะไรหรือว่า
ก็อาจจะเป็นประเด็นอื่นที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป

ข้อมูลผัวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลใด
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขอให้ศาลออกหมายจับได้ก็จะออกหมายจับ

ตอนนี้ตำรวจก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายวัลลบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งพลตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
บอกว่าคือนายวัลลบเนี่ย
ก็ให้คนสนิทในพื้นที่ติดต่อเข้ามาว่าจะมามอบตัวช่วงบ่ายนะฮะ
มามอบตัวที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

แต่ตำรวจต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะได้รับการประกันตัว

ค่ะตำรวจเขาบอกรับปากแบบนี้ไม่ได้

ตำรวจรับปากไม่ได้คดีมันอุจการมาก

คุณก็ต้องไปยื่นขอประกันในชั้นศาล
ค่ะต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลนะฮะ

ยังไม่มาเลยไม่มาแล้วก็มีอาวุธปืนติดตัวด้วย
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าถ้าเจอตัวเมื่อไหร่
ถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้ขัดขืน
ตำรวจก็จำเป็นต้องป้องกันตัวเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ก็ตั้งด่านตรวจสกัดในเขตพื้นที่
ตามพื้นที่ต่างที่คาดว่าจะหลบหนีหรือว่าซ่อนตัวอยู่นะครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ

ผู้กำกับการสพเมืองนครปฐมก็เลยบอกว่า

คบหากับน้องเนิร์สประมาณแปดเดือนก่อนเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เล่าพฤติการของนายวัลลบ
อย่างที่ดิฉันบอกไปก็คือเหมือนกับขับรถออกตามหา
เจอรถของน้องเนิร์สจอดอยู่บ้านเพื่อน
ก็ถ่ายรูปส่งไปให้แล้วก็เรียกออกมาเพื่อจะคุยเพื่อที่จะเจรจากัน
เจรจากันไม่ลงตัวก็ก่อเหตุนะคะ
หนึ่งในหลักฐานสำคัญก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม

ขับตามรถเก๋งสีขาวของน้องเนิร์สค่ะ
ขับตามแบบเร็วเนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพนะคะ

ใช่นี่คือถนนสายประปานาสร้างนะคะ
คือขับตีคู่มาเลยแล้วก็ชิดมาก
ไล่มาตลอดทางแล้วคาดว่าพอหลุดกล้องไป
น่าจะเป็นช่วงที่เขาหยุดรถ
เพื่อที่จะเจรจากันแล้วก็เป็นจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เนิร์สอาจจะพยายามไปหาจุดจอดที่ปลอดภัยนะ

แต่ว่าเหมือนกับคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะแบบต้องจอดอะ

พอจอดรถเนี่ยน้องเนิร์สก็ไม่ลงมานะ

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเพื่อนของน้องเนิร์สนะคะ
ชื่อว่านางสาวชันชะนันภูลสวัสดิ์
ก็บอกว่าปมก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ที่นายวัลลบคิดว่าน้องเนิร์สจะขอเลิกแล้วไปคบกับคนใหม่
ก่อนหน้านี้สองคนมักจะทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
เพราะว่าน้องเนิร์สเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเพื่อนผู้ชายเยอะ
ในวันลบเขาระแวงก็จะคิดตลอดเวลาเลย
กลัวตลอดเวลาว่าน้องเนิร์สจะตีตัวออกห่างจะไปมีผู้ชายคนใหม่
ส่วนประเด็นเรื่องชู้สาวตัวเพื่อนของน้องเนิร์สบอกว่าไม่จริงนะคะ
เพราะว่าน้องเนิร์สก็บอกกับกลุ่มเพื่อนตลอดว่านายวัลลบคือคนรู้ใจ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวตั้งแต่เริ่มต้นที่เรื่องนี้เป็นข่าว
บอกว่าน้องเนิร์สเนี่ยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ อืม
น้องเนิร์สเคยไปทำงานพัทยา มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ครับ
ชาวต่างชาติส่งเสียเลี้ยงดูแล้วก็นานกลับมาที
แล้วพอน้องเนิร์สมาเที่ยวนครปฐมแล้วก็มาเจอกับนายวัลลบคบหากัน
รถที่น้องเนิร์สใช้ฝรั่งก็ซื้อให้แฟนชาวต่างชาติซื้อให้
เพื่อนออกมาปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่จริงค่ะ
ส่วนในตีที่บอกว่าตำรวจเรียกมาสอบปากคำด้วยเนี่ยค่ะ
นายตีก็เป็นแค่เพื่อนสนิทของน้องเนิร์สไม่ได้เป็นแฟนใหม่
คือคนที่น้องเนิร์สไปเอาของที่บ้านในคืนนั้น
ใช่เอาของไปฝากไว้แล้วก็จะไปเอาของ
ไม่ได้เป็นแฟนใหม่เป็นแค่เพื่อนสนิทนะคะ
เมื่อคืนเห็นพูดกับพวกเพื่อนนะคะว่า
เออบอกประมาณว่ากูเลิกกับพี่เขาแล้ว

มันเป็นเรื่องหนูก็ถึงบอกไงว่ามันเป็นเรื่องแบบ

เออเดี๋ยวมึงก็กลับไปดีกันอะไรอย่างนี้

ก็แบบว่าเออเลิกกันดีกันรักกันอีกแล้ว
พรุ่งนี้ทะเลาะอีกแล้วอีกวันหนึ่งดีกันอีกแล้วอย่างนี้

เออเดี๋ยวมึงก็ดีกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เรื่องแบบเรื่องที่แบบว่าชู้สาวอะไรอย่างนี้ไม่

ใช่ค่ะเนิร์ดเนิร์ดรักพี่เขามากพี่
กับตีเนี่ยเป็นเพื่อนกันตีเนี่ยเป็นรุ่นน้อง
ก็คือแบบว่าเป็นสิทธิ์อาจารย์เดียวกัน
ก็คือพี่อาจารย์เขาจะบอกว่าเป็นสิทธิ์กันก็ต้องรักกันใช่ไหมคะ
ก็มีอะไรก็ต้องช่วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีเรื่องนั้นแน่นอน
แต่แค่ว่าเนิร์ดไม่อยากมาบอกพวกหนูไม่อยากมาหาพวกหนู
เพราะว่ากลัวพี่เขามาตามตอนที่หาพวกหนูมาอยู่กับพวกหนูอะไรอย่างนี้
ก็เจอกันนะคะเจอกัน ก็ยกมือไหว้ติก็ยกมือไหว้พี่เขาปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ก็คือเขาก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นตีก็ได้อะไรอย่างนี้
แต่แค่เขาอาจจะทะเลาะกันเรื่องอื่น
ส่วนประเด็นเรื่องของรถนะคะอย่างที่บอกล่ะค่ะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่าแฟนฝรั่งซื้อให้น้องเนิร์สเนี่ยนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของน้องเนิร์สเองนะคะ
เป็นเงินส่วนหนึ่งที่ผ่อนน้องเนิร์สก็ผ่อนเอง
แต่บางส่วนนายวัลลบที่คบหาดูใจเป็นแฟนกัน แปดเก้า เดือนเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนช่วยผ่อน ช่วยจ่ายให้ ครับ
แล้วก็คืนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะน้องเนิร์สไปบ้านในตี
เพราะว่าจะหลบนายวัลลบเพราะทุกครั้งที่ทะเลาะกัน
นายวัลลบชอบใช้อารมณ์ในการเจรจาขอคืนดี
แล้วก็เนี่ยน้องเนิร์สก็จะไปขออยู่บ้านเพื่อนนะคะ
บ้านเพื่อนคนนู้นทีคนนั้นทีก็จะหนีหนีนายวัลลบ
ซึ่งเพื่อนทุกคนรู้หมดว่าเป็นอย่างนี้กันบ่อย
ก็เลยมั่นใจว่าปมในการก่อเหตุในครั้งนี้
น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดเพราะหึง
กลัวว่าจะมีแฟนใหม่มีผู้ชายคนใหม่กลัวว่าจะมีมือที่สามอะไรแบบนี้
ครับ คือเหมือนว่า เนิร์ดทะเลาะกับพี่เขาแล้วเนิร์ดก็จะแบบว่ามาอยู่บ้านหนูบ้างบ้านเพื่อนอีกคนบ้างแล้วถ้าแบบว่า เดี๋ยวพี่เขารู้ว่าเนิร์ดอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนิร์ดก็จะไปอยู่บ้านเพื่อนอีกคนนึงเพื่อที่จะไม่ให้พี่เขารู้ว่าอยู่ไหนคือบาง
ก็แบบว่า อยากอยู่คนเดียวเงียบสักพักอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้อยู่แบบบ้าน
เพื่อนที่พี่เขารู้เดี๋ยวเขามาตามหาเจออะไรอย่างนี้ค่ะ
เนิร์ดเป็นคนเนิร์ดทำงานซื้อเองค่ะที่ทำงานที่ ลาระบายซื้อเองเนิร์ดเป็นคนที่เก็บตังค์
เก่งมากไม่ค่อยใช้อะไรแล้วก็ซื้อเองพอซื้อรถได้พักหนึ่งก็มาพบกับพี่เขาใช่ไหมคะพี่เขาก็ช่วยในการผ่อนมันก็เลยไม่เหนื่อยค่ะ
สำหรับศพของนางสาวนพธรหรือว่าน้องเนิร์สนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
อยู่ที่วัดเกาะวังไซอำเภอเมืองนะครับ
จะสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดสามคืนนะครับแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจทันทีเลยนะครับ

ตำรวจก็มีข้อมูลผู้ก่อเหตุหมดแล้ว

เหลือแค่ตามจับผู้ต้องหาให้ได้เท่านั้น
พี่ชายของน้องเนิร์สได้กล่าวสั้น
กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
ไม่ขอยกโทษให้กับผู้ก่อเหตุ
ไม่ขออโหสิกรรมอะไรให้ทั้งสิ้น
ส่วนการทำงานของตำรวจทางญาติญาติ

เพราะว่าตอนนี้ก็รู้ตัวผู้ต้องหาชัดเจนอยู่แล้ว เกิดว่าเขาต้องการจะเข้ามาขอขมานี่คือเรา ไม่ได้ครับไม่ให้
ไม่ให้มาเหยียบแล้วนะ ไม่ให้ ทำอย่างนี้จะต้องขอไหมเว้ย ไม่ให้มาเหยียบนะครับ

อโหสิกรรม อ่า
อารมณ์ล้วนความหึงหวนล้วนเลยนะ